มีชาวโซเชียลเขาพากันแสดงความดีใจ

เพราะว่าลูกบ้านเนี่ยโอ้โหมอบเงินให้

เรียงกันเต็มป้อมยามเลยนะคะ

น้ำใจจากคนในหมู่บ้านด้วยนะคะในช่วงปีใหม่
อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สร้างรอยยิ้มค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้คือใครก็ต่างมอบของขวัญให้กัน
มีการได้ไปพบปะญาติพี่น้องคนรักกันเนี่ยนะคะในวันปีใหม่
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้เขาก็นำเรื่องราวความประทับใจมาแชร์ต่อค่ะ
เป็นภาพที่ป้อมรอปภของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
มีการขึ้นป้ายลูกบ้านที่ให้เงินของขวัญกับรปภหมู่บ้านด้วย
และข้อความที่เขาโพสต์ไว้เขาก็ระบุว่า
ดีใจแทนพี่พี่รอปภหมู่บ้านนี้จังเป็นแบบนี้ทุกปี
ป้ายยังขึ้นไม่หมดนะเนี่ยคือคนให้เยอะมากจนป้ายเขียนไม่พอค่ะ
หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
มีชาวเน็ตจำนวนมากมาชื่นชมถึงน้ำใจของลูกบ้าน
ที่มอบเงินมอบของขวัญให้กับรปภของหมู่บ้านนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายอนันต์ศรีดาดาตอายุหกสิบปี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เข้าเวรอยู่ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านแห่งนี้
เขาบอกว่าทำงานที่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว
ที่นี่มีรอปภทั้งหมดสิบคนแบ่งทำงานกันเป็นสองผลัดผลัดละห้าคนค่ะ
รอปภที่นี่จำหมายเลขทะเบียนรถลูกบ้านได้หมดทุกคนนะ
แต่ถ้าเป็นรถข้างนอกเข้ามาเนี่ยก็ต้องแลกบัตรสอบถามเลขที่บ้านจะไปติดต่อที่ไหน
หลังจากนั้นจะวอแจ้งรอปภที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นายนรงมีพร้อมอายุหกสิบสามปีเป็นหัวหน้ารอปภก็บอกว่า
เขาทำงานหมู่บ้านแห่งนี้มาเกือบยี่สิบปีโอ้โหแต่ละคนคือทำมายาวนานทั้งนั้นเลยนะ
แล้วลูกบ้านมอบของขวัญให้ตลอด
เงินของขวัญที่ลูกบ้านนำมามอบให้วันที่ห้ามกราคมนี้ค่ะ
เขาจะมีการรวมยอดนะว่าได้เท่าไหร่และจะหารแบ่งกันเท่ากันเลยสิบคนเนี่ยค่ะ
ส่วนของขวัญก็จะนำมารวมแยกเป็นกองกองคละกันไปและใช้วิธีจับสลากแล้วแต่ใครว่าจะได้กองไหนกัน
สำหรับความรู้สึกที่ได้รับของขวัญและเงินจากลูกบ้าน
เขาก็บอกเลยค่ะดีใจมากที่ลูกบ้านเห็นความสำคัญของรอปภ.
และจะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตอบแทนน้ำใจนะคะ อะ ฟังเสียง หน่อยค่ะอืม
โอ้โหภูมิใจมากเลยครับที่เป็นรอพอของหมู่บ้านนี้ ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากดีใจที่เขามีความรู้สึกเห็นความสำคัญ
ใช่เขาเห็นความสำคัญของพวกเราครับเขาเห็นความสำคัญของรอพอเราที่ว่า
เราอยู่กับเขามานานเนี้ยนะเราก็ดูแลเขาดูแลความปลอดภัยให้เจ้าของหมู่บ้าน
ลูกบ้านทุกคนแล้วเขาก็เลยให้ให้อะไรกับเราตรงนี้ไง ให้ความสุขเราปีใหม่อย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเขาให้ความสุขกับเรา ให้ของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานเต็มที่ โอ้ยเต็มที่เลยครับ
อยู่ตลอดไปเลยครับตรงเนี้ยขอขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
ผมจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลยครับดีใจมากครับอยู่หมู่บ้านนี้
อยู่กันยาวซื้อใจกันด้วยน้ำใจเลยนะคะ
นายอนุสรบุญยุทธ์หนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้านนี้เขาก็บอกว่า
ของขวัญและเงินที่นำมาให้มันเป็นสีน้ำใจเล็กน้อยจริง
เพื่อตอบแทนที่พี่รอปภเขาทำงานอย่างดีดูแลกันดีมาก
มีการตรวจตาเข้มแข็งทั้งกลางวันทั้งกลางคืนค่ะ
ลูกบ้านบ้านไหนมีปัญหาโทรเรียกทันที
ก็เขาบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยก็เห็นมีลูกบ้านนำของมาให้ตลอด
ตอนแรกเขาบอกว่าของยังไม่เยอะขนาดนี้
โอ้โหทีนี้มันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ย
จนเยอะขนาดนี้นะคะถือว่าแค่ปีละครั้งให้เขาเนี่ยไม่มากนะคะ
เป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเขาต่อไป
แสดงว่าหมู่บ้านนี้ต้องแบบอยู่อย่างมีความสุขมากเลยนะ

เห็นบอกแหมเยอะจังใช่ไหม